แล้วก็ทำงานหนักมาสักพักแล้ว
ก็เลยแบบไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องดราม่าแล้วค่ะ จริงๆช่วง
ณช่วงเวลานั้นมันมันหนักสำหรับเจนนี่ขนาดไหนคะ
ก็น่าจะเป็นหนักสุดในชีวิตแล้ว
ก็ร้องไห้ทุกวันค่ะ

แล้วก็ไม่กินข้าวน้ำหนักลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็เดาไปประมาณสองอาทิตย์ค่ะ แล้วก็เหมือนน้องในค่าย

เราก็เลยคิดว่าถ้าเราลุกขึ้นช้าน้อง

แต่งงานนะคะ ขอเวลา

แสดงว่าเรา อะไรเนี่ย เราก็ ใหญ่เลย แสดงว่าเราก็แอบ

ตอนนี้ก็กำลังสร้างค่ายใหม่เพื่อสร้างสร้างฐานความมั่นคงให้กับน้องๆที่ยังอยู่ ชื่อค่ายใหม่ ค่าย ค่ายเดิมแต่สร้างตึกเพิ่ม ค่ายใหม่นี่คือ เหมือนลงทุน เพิ่ม
ทำให้เป็นเรื่องราวมากขึ้น อืม โอเคใช่ค่ะ อืม โอเค